ไปแล้วนะคะมาด้านลูกทุ่งสาวบ้างอย่างคุณจ๊ะอาสยามค่ะ
ที่ทั้งร้องเพลงแล้วก็สัมผัสการจับมือแฟนคลับตลอดเวลาเลย
หลายคนก็เป็นห่วงนะว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะ

แต่เจ้าตัวค่ะเผยกับบันเทิงไทยรัฐว่าไม่กลัวหรอก
เพราะอยากจะมอบความสุขให้กับแฟนเพลงคีออนซะด้วย
และที่ผ่านมาก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ ตอนแรกหวั่นเลยเพราะว่าเวลาเราไปงานเนี่ยสถานที่ที่เราไปงานคนเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่กลัวดีกว่าเพราะว่า
มันเหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เหมือนแบบเขากำหนดมาแล้วล่ะว่าเราจะอยู่หรือเราจะไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดไปอย่างนั้นเพราะว่าเราเราใส่ใจแฟนคลับมากกว่า ไม่ใช่แค่สาวจ้าคนเดียวนะคะ

รวมถึงคนที่ไปดูคอนเสิร์ตด้วยก็ต้องป้องกันเหมือนกันนะคะ